ตามมาดูข่าวนี้กันหน่อยที่นนทบุรีแล้วตามไปดูถึงที่มาที่ไปของโจรทั้งสามคนนี้นะคะ
ที่ไปร่วมกันปล้นทรัพย์ในบ้านหลังหนึ่งกลางวันแสกคุณผู้ชมค่ะ
ระหว่างปล้นเนี่ยเจ้าของบ้านกลับมาพอดีไล่ตามค่ะนี่ค่ะ
เตรียมของเอาของมาแล้วนะคะเอาของขึ้นรถนี่เจ้าของบ้านมาพอดี
ก็พยายามจะไล่ตามนะพยายามจะเปิดประตูแต่ไม่ทันประตูรถล็อก
แล้วขับรถไปเลยค่ะ สรุปว่าได้ของไปนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ
กล้องเนี่ยจับภาพคนร้ายได้นะคะได้ทรัพย์สินไปหลายรายการเลย
ไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอทองคำสิบบาทกำไรทองคำหนักสี่บาท
แหวนเพชรหนึ่งวงพระเครื่องเนื้อทองคำอีกหลายองค์
รวมมูลค่ากว่าหกแสนบาทนะคะเนี่ยค่ะบุกเข้าไปลักทรัพย์ในบ้านเขา
แล้วเจ้าของบ้านกลับมาพอดีนะคะก็วิ่งหนีไปพร้อมกับทรัพย์สินที่ขโมยมา
ขึ้นรถเก๋งไปเจ้าของพยายามจะไล่ตามแต่ว่ารถล็อกอะนะคะ
ก็เลยตามไม่ได้ เนี่ยค่ะหนีไปได้ค่ะหลังจากนั้นเนี่ย ฮะ
ชุดสืบสวนสพบังใหญ่ก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะ
แล้วก็กล้องหน้ารถสุดท้ายเนี่ยได้เบาะแสของคนร้ายนะคะ
ทราบว่าคนร้ายใช้รถเก๋งขับมาก่อเหตุ
วิธีการคือทำทีเป็นพนักงานแจกเอกสารค่ะครับ
แจกบ้านนี้ก็ดูลาดเราว่ามีคนอยู่ไหม
แจกอีกบ้านนึงก็ส่องดูว่ามีใครอยู่ไหม
ถ้าบ้านไหนไม่มีคนอยู่บ้านก็จะลงมือก่อเหตุ
โดยการเอาครีมตัดเหล็กตัดกุญแจประตู
แล้วก็เข้าไปขโมยทรัพย์สินค่ะนี่คือสิ่งที่ตำรวจเนี่ย
เขาไปตรวจสอบมานะคะแล้วเขาก็สืบทราบได้ว่า
คนร้ายทั้งหมดขับรถหลบหนีไปที่วัดโสธรวรารามวรวิหารที่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา
ตำรวจตามไปเลยค่ะสุดท้ายจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้ทั้งสามรายนะคะ
จับได้ตอนที่กำลังนอนหลับกันอยู่ในรถเลยของกลางยึดได้หลายรายการ
นี่คุณผู้ชมดูที่ไปเอามาจากบ้านเขานะคะแล้วจากการตรวจสอบประวัติเนี่ย
อายุห้าสิบสามปีเป็นอดีตทหารสื่อสาร
แล้วก็นายสวิงดีเทียนอายุห้าสิบเอ็ดปี
อดีตผู้ใหญ่บ้านจังหวัดอุทัยธานีทั้งหมดเนี่ย
ก่อคดีรักทรัพย์และปล้นทรัพย์ในหลายท้องที่
ไม่เว้นแม้แต่สถานที่ราชการนะคะ
แล้วคุณผู้ชมดูแต่ละคนเนี่ยคืออยู่กันคนละที่เลย

สามคนนี้เนี่ยรู้จักกันในเรือนจำค่ะ
ไปรู้จักไปแลกเปลี่ยนกันในเรือนจำ
พอพ้นโทษก็มารวมตัวกันแล้วก่อเหตุ
ตะเวนก่อเหตุไปหลายพื้นที่ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดเลย
พอก่อเหตุเสร็จแล้วก็เอาของไปขาย

รวมตัวกันก่อเหตุที่นนทบุรีแล้วก็ถูกตำรวจ
ตามรวบตัวมาได้ยกแก๊งเลยค่ะ